อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปพื้นที่เสี่ยงสัมผัสคนที่เสี่ยงมาท่านไม่ต้องปิดบัง
ท่านต้องรีบบอกรีบบอกจะได้รีบรักษา
เพราะว่าเขาก็ยืนยันกันมาตลอดนะฮะกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาล ศูนย์โควิดก็ยืนยันตลอดว่ารักษาฟรี

ถูกต้องนะฮะแต่ทีนี้มันมีคนที่เขาตั้งคำถามมีเซียนมวยคนหนึ่งท่านผู้ชมครับคุณเขมสอน
เป็นเซียนมวยที่เข้าไปดูมวยแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าคนนี้ครับเขาชื่อว่าแป๊วหน้าราม
หน้ารามเนี่ยบอกว่ารักษาโควิดสิบเก้าอยู่ยี่สิบกว่าวัน อยู่โรงพยาบาลเอกชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยเอาค่าใช้จ่ายมาให้ดูปลาเข้าไปเกือบสามแสน ขอเรียกเก็บครึ่งหนึ่งก่อน
ก็เลยมีคำถามฝากไปถามยังกระทรวงสาธารณสุขหรือผู้ที่เกี่ยวข้องว่า
ตกลงแล้ว คนที่เป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยรักษาฟรีจริงหรือเปล่า หรือว่าต้องจ่ายเอง
เพราะว่าของเขาเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเกือบสามแสนค่ะนี่นะฮะตอนนี้จ่ายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องจ่ายมาก่อนครึ่งหนึ่งนะฮะ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือให้รอการจัดสรรเงินจากกองทุนจากรัฐบาลซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจัดสรรมาให้เท่าไหร่ อืม
เขาก็เลยโพสต์ถามนะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นี่นะฮะแป๊วหน้ารามหรือว่า
ไก่สิทธิแก้วอุบล บอกว่าเขากำลังเจอปัญหาหนัก
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้สอบถามไปยังท่านที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์ทะเรศกรัศนัยระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
คุณหมอยืนยันว่าเรื่องนี้ได้ชี้แจงแล้วได้คุยกับเซียนมวยคนนี้แล้วนะครับ
ยืนยันว่ารัฐจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แน่นอนนะฮะสำหรับผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า
เพราะว่าท่านจะได้รับการรักษาฟรีฟรีไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
ผู้ป่วยไม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษาเองแน่นอนเป็นไปตามพระชบัญญัติสถานพยาบาล
ที่ออกประกาศว่าภาวะโควิดสิบเก้าเป็นเรื่องฉุกเฉิน
ประชาชนสามารถเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้ในกรณีจำเป็น
ซึ่งรัฐจะออกค่าใช้จ่ายให้หากรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
ที่ไม่ตรงตามสิทธิ์ของประชาชน ยกเว้นแต่คนนั้นมีประกันส่วนบุคคล
ต้องไปเบิกจากประกันส่วนบุคคลนะฮะซึ่งก็เป็นไปตามหลักการนะฮะ
ถ้าไม่ได้หรือว่าเหลือขาดอะไรยังไงเดี๋ยวรัฐจัดการให้
กรณีของเซียนมวยคนนี้ได้ตรวจสอบไปยังสถานพยาบาลแล้ว
เข้าใจว่าฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ตอนนี้ได้คุยกับผู้ป่วยแล้วเดี๋ยวเขากำลังดำเนินการเรื่องการคืนเงินให้
ในกรณีนี้ก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ ตรวจสอบไปที่สถานพยาบาลแล้ว
เข้าใจว่าสถานพยาบาลก็แจ้งว่าทางฝ่ายการเงินเนี่ยมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ได้คุยกับทางผู้ป่วยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะคืนเงินให้นะครับ
ก็เลยได้ย้ำเตือนกับทางสถานพยาบาลเอกชนแล้วนะครับ
ก็ฝากทั้งประชาชนนะครับแล้วก็ทางสถานพยาบาลทุกที่นะครับ
เรื่องโควิดขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นภาวะทุกข์ร้อนของประชาชน
เพราะฉะนั้น เรื่องประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ย

เพื่อจะทำให้ประชาชนได้รับบริการตรงจุดไหนก็ได้นะครับ

แล้วก็เรื่องการเงินก็ได้ให้เก็บ ให้เก็บเรื่องหลักฐานไว้
แล้วก็มาเบิกจ่ายกับหน่วยงานที่ภาครัฐกำหนดนะครับในขณะนี้ครับ
ตอนนี้โรคโควิดสิบเก้าถูกบรรจุเป็นเรื่องฉุกเฉินแล้วนะครับ

แล้วท่านคิดว่าเป็นโรคโควิดสิบเก้ามีความเสี่ยงเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้

ประเมินแล้วพอตรวจรักษาแล้วพบว่าเป็นโควิดสิบเก้า
เขาก็จะแจ้งไปยัง กรมควบคุมโรค

ภายในสามชั่วโมงหลังจากที่ตรวจพบแล้วเข้าสู่กระบวนการรักษา
ไม่ว่าคุณจะถูกรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
ยืนยันว่ารัฐจะคุ้มครองไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น
ค่ะแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนนั้นเขาจะประเมินด้วยนะคะ ครับ
ว่าเขามีศักยภาพในการรักษาหรือไม่

ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถรักษาได้เขาก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลตามที่กระทรวงสาธารณสุขจัดสรรเอาไว้ให้สำหรับผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
ไม่ใช่ว่าไปไม่อย่างนั้นคุณภาคภูมิใครก็ไปเอกชนหมด
คือต่อให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นเขาสามารถรักษาคุณได้หลังจากคุณตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า แล้ว ค่ะ
คุณก็ต้องย้ำให้เขาแจ้งนะฮะแจ้งไปยังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ภายในสามชั่วโมงหลังจากพบไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนหลังยุ่งเลยว่าอ้าวไม่เห็นแจ้งเลย
ไม่อยู่ในจำนวนที่เขาประกาศอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่อย่างนี้เซียนมวยคนนี้เขาคงแจ้งอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมีขั้นตอนเรื่องความเข้าใจคลาดเคลื่อนของฝ่ายบัญชีของโรงพยาบาลนั้นนะฮะ
ยังไงท่านก็ต้องแจ้งด้วยนะครับถ้าพบว่าท่านติดนะฮะ
ทีนี้มาเรื่องของการกักตัวนะครับที่เป็นห่วงกันนะฮะตกลงตอนนี้ มีการปรับเกณฑ์การกักตัวแล้วนะครับ
สำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วก็ หาย หรือเข้าข่ายว่าจะหาย
จะไม่ให้กลับไปพักฟื้นไปกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วเขาจะให้ไปที่โรงพยาบาลสนามก่อน
อย่างวันนี้ก็มีโรงแรมที่เขาได้ใช้พื้นที่ให้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ
เป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยหรือผู้ที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโรคนะครับ
วันนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทั้งสองแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานมาแล้วนะฮะ
ขณะนี้รับผู้ป่วยพักฟื้นตามเกณฑ์กรมการแพทย์อยู่ห้าสิบกว่าคน
มีห้องรองรับได้ สี่ร้อยสามสิบเก้า ห้อง
กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าในเดือนเมษายนนี้
จะสามารถนำห้องพักของโรงแรมทั่วประเทศที่มีอยู่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ห้อง
ที่เขายินดีให้เป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยเอามาใช้เป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยได้
ท่านจะได้ไม่ต้องกังวลกัน นะฮะกลุ่มเสี่ยงเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ นะคะ
ก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่วินิจฉัยว่าเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงแล้วต้องมีมาตรการไปกักตัว
เพื่อรอผลว่าจะติดโควิดสิบเก้าหรือไม่อันนี้คุณไปอยู่แถวนี้เลย
เนี่ยเขาเขาจะแยกเป็นโซนนะอันนี้คือพวกที่รอผลกับผู้ที่รักษาแล้ว
การรักษาแล้วแต่ว่าหายแล้วล่ะแต่ก็ต้องรอการตรวจยืนยันจนแบบ
หายสนิทจริงเนี่ยไม่ต้องไปดูที่บ้านแล้วไม่ต้องรอที่บ้าน
คุณก็มาอยู่แถวแบบเนี้ย จะอยู่พื้นที่ไหนเดี๋ยวเขาก็จ่ายไปนะครับ ใช่ค่ะ
ตามโรงแรมที่เขายินดีให้ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนาม อืมนะคะ
เพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนก่อนหน้านี้ว่าอ้าว
รักษาแล้วยังไม่หายดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กลับไปพักฟื้น
ไม่มีที่อยู่อีกไม่รู้จะพักฟื้นที่ไหนก็เลยมีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้ให้แบบนี้นะคะ